ต่อกันที่พี่ออนออนอนงกันบ้างนะคะ
หลังผ่านมรสุมเตียงหักรักยี่สิบหกปีสุด
ล่าสุดค่ะเจอพี่ออนผอมลงเยอะเลยนะ
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตอมจงตอมใจอะไรนะคะ
คือตัวเธอเองเนี่ยลดเพราะว่าเป็นพรีเซนเตอร์สถาบันลดน้ำหนักมากกว่า
ส่วนที่ลือกันว่ามือที่สามที่ทำรักพี่ออนเป็นเตียงหักรักร้าวเนี่ย
เขาเป็นสาวประเภทสองพี่ออนก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องจริง
และพี่ออนเองยังฝากขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
รวมไปถึงสาวสตรองอย่างแม่แอฟทักษะออนที่ก็เข้าไปคอมเมนต์
และวันนี้เจอก็เลยกอดให้กำลังใจกันในฐานะคนหัวอกเดียวกันอีกด้วยค่ะ
ข่าวมาว่าเป็นเพศที่สามเหรอคะ
ก็เป็นผู้หญิงแหละค่ะใช่ปกตินะคะอดีต

ต่างคนต่างใช้ชีวิตที่แบบว่าอยากจะให้มีความสุขด้วยกันทุกฝ่าย
พี่แอฟกับพี่ออนหัวอกเดียวกันเลยเข้าใจกัน
ก็ยังไงดีล่ะก็มันมีเรื่องมาเหมือนกันมั้งเนา

มันเป็นเรื่องที่แบบเกี่ยวกับครอบครัวแล้วเรามีลูกด้วย
มันก็เป็นอะไรที่กระทบกระเทือนจิตใจ
กี้ได้คุยกับน้องแอฟเหมือนกันแล้วคือแบบเนี้ยเนาะ
คือเราก็ยังโชคดีที่เรามีลูกอย่างน้อยเราก็ไม่ไขว้เขว อืมต้องคิดให้ได้แบบพี่ออนนะถึงจะอยู่ได้แบบมีความสุขคือให้พลังบวกกับตัวเอง